คือหลายคนก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปว่ามันจะใช่จริงไหมหรือมันคืออะไร
นี่นะ คลิปนี้เป็นคลิปที่นายสุภโชคกุศลวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ

เจอยานแม่และยานลูกเห็นไหมนั่นนั่นยานลูกอีกสาม
นี่เขาถ่ายจากพื้นข้างล่างนี่เหรอพื้นดินอย่างนี้เหรอ

เขาบอกว่าผมเห็นลักษณะเหมือนยาลำใหญ่แล้วรูปร่างคล้ายปลากระเบน
ลอยอยู่กลางท้องฟ้านี่ค่ะ
นี่คือยาลำใหญ่คล้ายปลากระเบนลอยอยู่กลางท้องฟ้าแล้วสักพักหนึ่ง
มันก็มีวัตถุอะไรบางอย่างที่คล้ายกันอีกสามลำโผล่ออกมาทางด้านขวา
นี่ค่ะเหมือนยานแม่ยานลูก
นิ่งอยู่เหนือก้อนเมฆจากนั้นทั้งสี่ลำก็ค่อยลอยตามแรงลมและหายไปพร้อมกับเมฆฝน

พี่ติคุยกับผีได้เผื่อถ้าเจอจริงพี่ติก็ต้องคุยกับเอเลียนคุยกับมนุษย์ต่างดาวได้แน่

ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าพี่พี่เห็นที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
เขาบอกว่าก็วันนั้นยี่สิบสองกันยายนผมไปประชุมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลกุฎเพียขอม

ตอนนั้นก็มีผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลกุบ้านแท่นอยู่ด้วย
ผมรู้สึกร้อนก็เลยไปเปิดหน้าต่างยืนมองออกไปที่ท้องฟ้า
แล้วผมก็เห็น วัตถุประหลาดลอยนิ่งอยู่กลางท้องฟ้า
ห่างไปประมาณสี่ถึงสิบกิโลเมตร
ลักษณะเหมือนปลากระเบนไม่มีหาง
ตอนแรกก็นึกว่าเมฆแต่ดูไปดูมามันไม่น่าใช่แล้วล่ะ
มันหยุดนิ่งกับที่ไม่ลอยไปไหนเลย
จนห้านาทีผ่านไปผมเห็นแสงไฟกระพริบที่วัตถุประหลาด

หยิบมือถือมาถ่ายคลิปเลยนี่นี่มุมนี้

ติมาดูนี่มุมนี้พี่เห็นมุมนี้

ซูมผมซูมเลยซูมเข้าไปซูมเข้าไป
จังหวะที่ซูมเห็นยานแม่เอามียานลูกสามลำโผล่ออกมาอีก

ผมคิดว่ายานแม่ลำแรกคงส่งสัญญาณให้ยานลูก

รู้ตัวว่าเฮ้ยมีมนุษย์เห็นเรา

คือจะเรียงมาแบบนี้เหมือนเหมือนไฟ sequential
เหมือน อ่าวน

เมฆเมฆปั่นบังบังทั้งสี่ลำเลยคราวนี้

ไม่นานแวบเดียวเอง
หายไอ้เมฆฝนนี่ก็กระจายออกหมดเลย
ไม่ซับมาให้ด้วยไฟอะไรนะ ไฟอะไรนะมันเหมือนไฟอะไรนะ
ขอความรู้ท่านผู้ชมหน่อยช่วยกันฟังหน่อย หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ กระพริบครับหนึ่งสองสามสี่คือจะเรียงมาแบบนี้เหมือนเหมือนไฟ sequential อะ
คุณผู้ชมใครใครรู้มันคือไฟอะไรบอกเราหน่อยแล้วกันนะ
ได้มันจริงนะ มันถึงมันถึงใจมันถึงอารมณ์
สีหน้าท่าทางแกเหมือนว่าแกใช้มือไม้ในการเล่ามันได้อารมณ์ไง

เพราะมันดูนิ่งปกติเวลาเจอ ยู เอฟ โอ นี่
กล้องจะแบบสั่นไหวมากเลยเพราะว่ามันบินเร็ว

ไม่ค่อยเคลื่อน อืม นิ่งแบบนิ่งไปเลยค่ะ อะก็ต้องถามคนที่เขา
อินในเรื่องนี้แล้วก็ศึกษาในเรื่อง ยู เอฟ โอ คุณพีททองเจือค่ะ เออ
เป็นคนที่ศึกษาเรื่อง ยู เอฟ โอ อย่างจริงจังมาเป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปี
ไปถามพี่พีชนะคะครับพี่พีชก็ไปคุยกับบอมอภิวัฒน์นี่แหละ
ส่งบอมอภิวัตไปบอกกรณี ยู เอฟ โอ สี่ลำที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ย
ผมว่ามันคือ ยู เอฟ โอ หรือที่ปัจจุบันนาซาเขาเรียกชื่อมันว่า ยู เอ พี อะ
อืม ผมเชื่อนะ ว่ายานที่พบมันน่าจะเป็นทรงจานคว่ำ
ลำตัวยานสีเงินยาวไม่ต่ำกว่ารถเมย์สิบห้าคันเรียงกัน โอ้โห
ลักษณะมันคือยานแม่แล้วก็ยานลูกอาจจะเป็นการมาศึกษาหรือเรียนรู้การดำรงอยู่ของโลกหรือเปล่า
แต่ผมก็ไม่ทราบจุดประสงค์ที่แน่ชัดว่ายานต่างๆที่มาในตอนนี้มาทำไมมีภารกิจอะไร
หลังคนเห็นบ่อยอย่างสิบแปดกันยายนที่ผ่านมาหน้าบ้านผมที่ย่านรังสิตอะ
ผมถ่ายรายการอยู่อยู่ก็มีพระอาทิตย์ทรงกรด มันเป็นเหมือนมิติเปิดถึงกัน
ก็เลยเดินทางข้ามมิติกันอะไรสักอย่างกันมาได้ เลยหยิบมือถือมาถ่ายไว้เนี่ยพระอาทิตย์ทรงกรด
นี่ใช่ไหมที่อันนี้ของพี่พีชนะ อ่า พี่พีชค่ะ
แล้วก็เจอวัตถุประหลาดบนท้องฟ้า อันนี้อันไปไหนแล้ว
คือวันนั้นพระอาทิตย์ทรงกรดพี่พีชก็เหมือนกับมันมิติมันเปิด
อันนั้นอาจจะเล็กไปแต่เขาวงให้ดูแล้วเป็นจุดนี่ขยายให้ดู
เนี่ยค่ะวัตถุประหลาด อ่า
พี่พีชบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจใช่ไหม ค่ะ
อยากให้เปิดใจศึกษาเรื่องนี้ แต่ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกัน
หรือว่าคลื่นที่เหมือนคลื่นไมโครเวฟที่ปล่อยออกมาที่เอ่อครอบคลุมยานตัวเองไว้เพื่อ
เพื่อที่จะ เอ่อไม่ให้ ไม่ให้มองเห็นซึ่งซึ่งเขาเปิดก็ได้ปิดก็ได้
แต่ว่าเช่นเดียวกับโทรขึ้นโทรศัพท์ครับบางทีมันก็มีขีดหนึ่งบางทีก็มีเต็ม
ก็ก็เป็นลักษณะเดียวกันตรงโมเมนต์ที่โผล่มาเนี่ย
อาจจะเป็นช่วงที่คลื่นมันหายไปเท่าที่เคยเห็นกันเนี่ย
มันไม่น่าจะอยู่ในเรื่องของการเตือนหรือว่าเตือนภัยหรือใด
น่าจะมาทำภารกิจอะไรบางอย่าง
มีผู้เชี่ยวชาญอีกใช่ไหมที่เราไปถามมานะ เดี๋ยวเรื่อง sequential อะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ฟังผู้เชี่ยวชาญก่อน ค่ะ โอเค คุณบัญชาธนบุญสมบัติผู้ก่อตั้งชมรมคนรักมวลเมฆเขาออกมาเปิดเผยถึงกรณีนี้ว่ามันน่าจะเกิดจากปรากฏการณ์ของเมฆรูปเลนหรือว่า lenticular clouds นะคะคือมันจะมีรูปร่างคล้ายกับการที่เราเอาขนมครกมาประกบกันหลายคนก็เลยเข้าใจผิดคิดว่ามันคือยานอวกาศ อีอ่า กรูปแบบหนึ่งที่ทำให้คนเข้าใจผิดมากเหมือนกัน
คือเมฆฝนฟ้าขนองหรือว่าแพนัส

แต่ก็มีบางครั้งเหมือนกันที่หน้าตาคล้ายกับจานบิน

ซึ่งอันนี้เนี่ยเห็นผอบอกมันมาพร้อมกับเมฆฝนใช่ไหม

แบบแรกเนี่ยมันจะขยุกขยักติดอยู่ใต้ฐานเมฆเลยนะครับนะ
ซึ่งคนก็มองปกติแหละมันก็เมฆฝนมันก็บางทีมันไม่ใช่เรียบอะเนาะ

มันหลุดออกมาได้นะครับมันหลุดออกมาได้

จะรูปร่างไม่ค่อยแน่นอนรูปร่างบิดเบี้ยวไป แต่บางครั้งเนี่ย
กัดคาวเนี่ยนะครับในบางภาวะเนี่ย

เมฆฝนค่ะอาจจะเป็นเมฆสองแบบ
ที่มันเหมือนกับประกบกันแล้วรูปร่างไม่แน่นอนสีมันจะเข้ม
ในอีกโลกหนึ่งอีกดาวดวงดวงหนึ่ง
มันเป็นคนละเรื่องกับเรื่องของพูดผีปีศาจวิญญาณนะ
คนละเรื่องกันค่ะ อันนั้นอันนั้นเป็นหลัก ค่อนไปทางวิทยาศาสตร์เลย คนละเรื่องกันเลยนะ

กลุ่มคนที่เขาศึกษาแล้วเขาเชื่อเนี่ยพวกนี้เขามีของเขาอยู่เชื่อในหลักของวิทยาศาสตร์
เขาเชื่อว่าในจักรวาลนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ พวกเราเท่านั้นหรอกที่อยู่
เขาบอกว่าถ้าโลกใบนี้มันยังมีสิ่งมีชีวิตอย่างพวกเราอยู่ได้ทำไมดาวดวงอื่นจะมีไม่ได้
ลักษณะคล้ายแบบนั้น

พี่ติก็ไม่ซับซึบอะไรเลยต้องมานั่งหากันเองนี่

วิ่งออกกำลังกายเขามีเวลาแค่แค่เดือนละสองครั้ง